ผู้โดยสารรถทัวร์สายนครราชศรีมาขออภัยนะคะ
อุดรธานีขอนแก่นกันหน่อยนะคะ

เขานั่งจากเมืองโคราชนะคะนครราชศรีมา
จะกลับสถานศึกษาของตัวเอง
พนักงานของรถบอกว่าขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มีที่ว่างพอแต่พอขึ้นไปจริงแล้วไม่มีที่ว่างค่ะ

นั่งตรงทางเดินนั่งตรงบันไดก็มีบางคนก็ยืนเนี่ย

เขาบอกว่าอ้าวทำไมมาโกหกกันแบบนี้
และตัวที่เก็บเก็บเต็มราคาเท่ากับคนที่นั่งเลยนะคะ
เขาถ่ายรูปแล้วก็เอามาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
กรณีนี้คือกรณีกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในขอนแก่นค่ะ
โพสต์ภาพถูกผู้ประกอบการรถโดยสารเอาเปรียบผู้โดยสาร
ขณะที่นักศึกษาเข้ามาเป็นกลุ่มละสิบเอ็ดคน
เดินทางจากนครราชศรีมาไปที่ขอนแก่น
ถูกหลอกให้ขึ้นรถบอกว่ามีที่ว่างขึ้นมาเลย
แต่ไม่มีที่ให้นั่งจริงทั้ง
ทั้งที่เก็บค่าโดยสารเต็มราคา
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนผ่านโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบมาแก้ไขปัญหา
หลังจากนั้นคนที่เข้ามาอ่านคนที่เข้ามาดู
เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กว้างขวางค่ะ
ล่าสุดสำนักงานขนส่งนครราชศรีมาเข้ามาตรวจสอบ
จนทราบว่าเป็นรถโดยสารประจำทางหมวดสามสายสอง
นครราชศรีมาขอนแก่นก็เลยแจ้งไปที่ผู้ประกอบการ
และพนักงานขับรถมารายงานตัวแล้วนะคะ
นอกจากนี้มีการชี้แจงข้อเท็จจริง
สั่งปรับไปแล้วค่ะ ห้าพัน บาท แล้วก็สั่งพักรถอีก สิบ วัน
ทีนี้เราฟังจากทางด้านของคนที่เขาโพสต์แล้วนะ
อ่านข้อความมาแล้วเรามาฟังคนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับรถกันหน่อย
คือนายพานุพงศ์ทองสุกนอก
เป็นผู้จัดการรถสายนครราชศรีมาอุดรธานีปสอง
คนคนนี้ออกมาชี้แจงนะคะบอกว่าจากกรณีดังกล่าวตน
ไปสอบถามกับพนักงานขับรถแล้ว
พนักงานขับรถเล่าให้ผมฟังแบบนี้ครับ
บอกว่าตอนนั้นขับรถออกจากท่าแล้วมีที่ว่าง
อยู่ในรถมองเห็นหกที่นั่ง
หลังจากนั้นมีกลุ่มนักศึกษาโบกให้จอด
ขณะนั้นพนักงานบอกว่ามีที่ว่าง
เพราะเขาเห็นมีที่ว่างจริงมีอยู่หกที่
แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่ากลุ่มนักศึกษาเขามากันกี่คน

เหตุผลนี่แหละทำให้บางคนจะต้องยืน
และพนักงานขับรถได้แก้ปัญหาด้วยการแนะนำให้ยืน

เพราะจะมีผู้โดยสารลงกลางทางเดี๋ยวได้นั่ง
ฟังคำอธิบายของผู้จัดการรถสายนี้หน่อยค่ะ ตอนที่รถออกจากท่า เบาะมันยังไม่เต็ม
ผู้โดยสารกลุ่มเนี่ยเป็นผู้โดยสารกลุ่มใหญ่ สิบเอ็ด คน ตอนที่รถออกจากท่าน่ะที่ว่างมันเหลืออยู่ประมาณ หกถึงแปด ที่ ที่คนขับเขาถึงเรียกขึ้นรถแล้วคนที่เรียกขึ้นรถแล้วก็บอกขึ้นมาเลยยังว่างอยู่ยังว่างอยู่ ก็คือตอนนั้นน่ะเขาเข้าใจว่ารถมันยังไม่เต็ม ซึ่งซึ่งตอนออกอะรถก็ยังไม่เต็มจริงๆนะครับ พอมาออกมาถึงตรงนี้มีคนมาดักขึ้นเขาก็เลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยพอขึ้นมา

บอกว่าหลังจากกลุ่มนักศึกษาขึ้นรถมาแล้ว
ก็สามารถบอกพนักงานขับรถให้จอดรถแล้วก็ลงไปได้

นักศึกษาก็นั่งไปจนตลอดทางเนี่ยนะคะ
และขอชี้แจงให้ทราบข้อเท็จจริงดังกล่าว
เพราะหลังจากมีการโพสต์ทางโลกโซเชียลมีเดีย
บริษัทถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกโจมตี

ซึ่งพนักงานก็ได้รับโทษไปแล้วจากเหตุการณ์นี้
ขอให้เห็นใจกันด้วยค่ะ
ก็ฟังความจากทั้งสองฝ่ายนะคะเรื่องนี้ค่ะ